แต่พักหลังมาแล้วดูเหมือนจะสวยวันสวยคืน
อันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดผิดนะคะเพราะว่าเขาแต่งหน้าแต่งตาออกงานด้วย

ดูดีด้วยนะคะบอกเลยว่าเล่นบทตุ๊ดแต๋วได้เนียนกริ๊บจริงนะคะขออภัยค่ะ
เจมส์ภูวดลนะคะจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคค่ะ
ทำเอาแฟนเอ๊ะใจนะว่าเอ๊ะตัวจริงเนี่ยหรือจะไม่ใช่ชายเต็มร้อยกันแน่
แถมลุคล่าสุดนะมาร่วมงานก็ยังฉูดฉาดฟาดมงเกินชายอีกด้วย
งานนี้ก็ต้องขออัปเดตสถานะกันหน่อยนะคะว่าเจมส์ภูวดลเล่นหนังเนียนขนาดนี้ตอนนี้เปลี่ยนใจหรือยังคะ

อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ไม่เป็นไรครับผมก็ เป็นตรงนี้ผมก็โอเคครับ อันนี้เจมส์ภูวดลนะคะเมื่อสักครู่ ดิฉันสับสนเล็กน้อยกับเจมส์ ธีรดลเจมส์ธีรดล เนี่ยออกงานก็มีแต่งหน้าแต่งตาบ้างนะคะ แต่ว่าเจมส์ภูวดลเนี่ยยังไม่ได้แต่ง แต่งตัวเฉยๆแล้วก็มี การเปลี่ยนลงเปลี่ยนลุคสีผมด้วยนะคะแต่ว่า นั่นแหละอย่างที่ว่า ไปก็อาจจะเป็นสไตล์การชื่นชอบในการแต่ง ตัวแบบที่ค่ะ อ่า จ้า เออพอ ประมาณอืมเออค่ะ เออ อืม